ช่วงนี้พอสถานการณ์ฟ้าฝนก็อยากเตือนเลยเตือนไปทุกเรื่องล่ะค่ะ
รวมถึงเรื่องใครที่กำลังส่อมแซมกำลังต่อเติมบ้าน

ผู้ชายคนนี้เขาหมดเงินกับการซ่อมต่อเติมบ้านไปแปดแสนนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าฝนมาวันเดียวเท่านั้นแหละ
สภาพบ้านเขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ

ก็แชร์เรื่องราวอุทาหรณ์สำหรับใครที่กำลังจะต่อเติมบ้าน
จะปรับปรุงบ้านใหม่ต้องเลือกผู้รับเหมา

บอกแบบนี้ทำบ้านหมดไปแปดแสนบาทยังไม่ถึงเดือน
บอกผู้รับเหมาไปหลายรอบมาแล้วว่าน้ำรั่ว
แต่ช่างก็มาดูแต่ไม่ได้ทำอะไร
นอกจากซ่อมด้วยการอุดโป๊ทับรอย

อยากเตือนสติว่าทำบ้านให้ดูช่างดี
ถ้าผู้รับเหมาไม่แก้ปัญหาก็ต้องแจ้งความ
แล้วดูสภาพบ้านเขาคือมันได้รับผลกระทบแบบนี้ค่ะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปยังคนโพสต์
คือนายสถิตชัยก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา
วันนั้นฝนตกลงมาหนักเลย
ในครัวเนี่ยนะคะฝ้าทะลุตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้ทะลุ
ตามภาพที่มีการแชร์แต่ด้วยความที่น้ำฝนไงคุณ
มันรั่วลงมาเยอะ แล้วก็เลยกลัวว่าจะไปโดนปลั๊กไฟ
ทีนี้เขาก็เลยใช้ไม้กระทุ้งให้น้ำหยด
แค่ตรงนั้นเนี่ยจุดเดียวตรงนี้ค่ะ
เมื่อพอโพสต์เฟซบุ๊กไปคนแชร์เยอะมาก
ก็มีช่างที่รับเหมาติดต่อเข้ามา
ติดต่อมาเมื่อวาน แล้วช่างเขาก็บอกบอกว่าครับ
เดี๋ยววันนี้วันจันทร์จะเข้ามาซ่อมแซมให้
แต่ทีนี้คนโพสต์เขาก็บอกว่าโอ๊ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะ

เข้ามาดูก็ทำแค่อุดโป๊ทับรอยแค่นั้นเอง
พอเป็นเรื่องพอแชร์กันในโลกโซเชียล
ก็ถึงติดต่อเข้ามาว่าจะรับปากมาดูให้
ซึ่งทางด้านผู้เสียหายอย่างคุณสถิตชัยเขาก็เล่าต่อค่ะ
บอกว่าซื้อบ้านมือสองหลังนี้มาปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ต่อเติมรอบแรกแปดแสนบาท
รอบสอง หกแสนห้าหมื่น บาท
แล้วรอบล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคือรอบที่สามนะคะแปดแสนบาท
แต่ช่างเนี่ยคนละทีมกันกับสองครั้งแรกที่เคยต่อเติม
ถ้าเกิดว่าวันนี้ช่างบอกว่าจะเข้ามาดูแล้วไม่ดำเนินการซ่อมแซมให้เนี่ย
เดี๋ยวคุณสถิตชัยเขาบอกว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดี
แต่ถ้าช่างรับผิดชอบจะซ่อมแซมให้
ก็จะไม่แจ้งความเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องนี้

ยังไงก็ตามช่วงนี้มันจะต้องดูเรื่องสภาพอากาศ
อย่างบ้านที่ฉันเนี่ย ซ่อมเหมือนกันปูกระเบื้องหน้าบ้าน
แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะเราได้ตรวจเช็คเลยว่าเวลาฝนตกลงมาจริงเนี่ย
น้ำมันไปขังตรงไหนหรือเปล่ามันโอเคไหม

บางคนเขาก็ชอบทำบ้านหน้าฝนเหมือนกันนะ

จริงหลังคงหลังคาที่เราต่อเติม
มีน้ำรั่วหรือเปล่าบางคนเขาบอกจะได้ตรวจเช็คได้

บางทีเทปูนเปินแล้วมันไม่แห้งอะไรแบบนี้ค่ะ